ช่วงสดจริงถึงตัวในบันเทิงไทยรัฐช่วงเช้า
เมื่อเช้านี้โอ้โหหนุ่มกระชุ่มกระชวยมากเป็นพิเศษนะคะ
เพราะว่าเราพาไปหาน้องปันสุธตา
ในมุมที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน

อยู่ในห้องเรียนเหรอพี่น้องปัน ปันกำลังสอนหนังสือเนนอยู่ครับ เออ มันเลยใช้เสียง ดังไม่ ได้พี่ ครับห้องเรียนเลยใช่ไหม เขากำลังสอนอยู่ใช่ ไหม เออ แล้ว อันนี้เดี๋ยวก่อนนะฮะทีมงานเราเราถือว่าเราเรา
นี่แหละค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐสดจากสตูสู่สนาม

ดาราสาววัยรุ่นชื่อดังน้องปันสุทัศตานะคะ
กับอีกภาพที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนั่นก็คือ
ภารกิจจิตอาสาสอนภาษาอังกฤษ
ให้กับเนรที่วัดธรรมมงคลนะคะย่านสุขุมวิทย์

แล้วก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการพาลูกสาวมาเข้าวัด
และแม้ว่านี่จะเป็นการทำหน้าที่คุณครูเต็มตัวครั้งแรก
แต่น้องปันก็ทำหน้าที่ได้ไหลลื่น
ไม่แพ้มืออาชีพเลยนะจ๊ะ
ทำจิตอาสาอย่างนี้มานานแล้วเหรอ อ๋อ
คือทำทำมาสักพักนึงแล้วอะค่ะ
เหมือนกับคุณแม่หนูเหมือนกับอุปถัมภ์วัดนี้ค่ะ
แล้วเวลาสอนพระเนี่ยใช้เสียงสูงหรือเสียงต่ำใช่

ปันเนี่ยยังรับอุปถัมภ์พระ

ใช่ค่ะเหมือนให้ทุนการศึกษาเนนจนเรียนจบค่ะ

หนูเป็นคนแบบง่ายชิว

ไม่ได้แบบคุณแม่ค่ะคุณพ่อค่ะ
วันนี้ลูกปันลูกปันอยากทานข้าวกับพ่อแม่ไม่ใช่
อันนี้เหน็บใครหรือเปล่าคะพี่เปิ้ล หนูพูดอย่างนี้ ก็เหมือนเป็นเพื่อนกัน อ๋อ

แล้วแต่จะคิดอะไรก็หนูก็มาของหนูอยู่แล้วเนอะ

บอกเลยว่าให้ตั้งแฮสแท็กใหม่ไม่ต้องเสียงสูงแล้ว

แล้วแต่พวกพี่จะคิดเลยน้องก็เป็นคนตรงไม่นิดนะพี่ว่าก็ตรงหนักมากเหมือนกันล่ะ